มนตบคืออาคารรูปสี่เหลี่ยมจตุรัสประกอบเครื่องยอดรูปปราศาสตร์
หลังกายอดมนดบเป็นชั้นซ้อนกัน สาม ห้า และเจ็ดชั้น น่าจะมีที่มาดังนี้
สามชั้นคือหลักไตรลักษณ์หมายถึงศีลสมาธิและปัญญาหรือสัญลักษณ์ของไตรภูมิ
ห้าชั้นคือเบญจขันธ์ได้แก่รูปรสกลิ่นเสียงและสัมผัสหรือจำนวนพระพุทธเจ้าห้าพระองค์
เจ็ดชั้นคือเขาสัตตบริภัณฑ์ทั้งเจ็ดที่ล้อมรอบเขาพระสุเมนอันเป็นที่ประทับของพระอินทร์ในจักรวาลของไตรภูมิ
พระมหากษัตริย์ทรงเป็นสมมติเทพเทียบเท่าพระอินทร์ ดังนั้นต่อมาจึงได้นำสัญลักษณ์เครื่องมณฑปเจ็ดชั้นมาสร้างเป็นยอดของพระมหาปราสาท
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน